คุณผู้ชมคะไปดูความพยายามในการแก้ปัญหายาเสพติดที่ผ่านมา

สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสเรื่องยาเสพติด

คือหากเป็นยาบ้าแจ้งเบาะแสเข้ามาจะได้เม็ดละสองบาท
ขณะกัญชาได้กรัมละ สิบ สตางค์ค่ะ

ดีนะเพิ่มกันอย่างนี้มันมีแรงดึงดูดนะ

ยาบ้ายาเสพติดก็ถูกปรับถูกปรับมากขึ้น

เผยแพร่ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
โดยเนื้อหาสำคัญคือกำหนดอัตราการ
จ่ายเงินตอบแทนผู้แจ้งความนำจับ

ติดชนิดต่างๆดังต่อไปนี้นะคะ

ฝิ่นมอร์ฟีนกรัมละ ยี่สิบ บาทค่ะ

ซูโดอีเฟรดีนกรัมละสามบาท
แอมเฟตามีนหรืออนุพันธ์ของแอมเฟตามีน
หรือยาบ้าชนิดเม็ดจ่ายเม็ดละสองบาท
ส่วนยาบ้าชนิดผงคำนวณเป็นสารบริสุทธิ์

เราขึ้นให้คุณผู้ชมเห็นชัดกันแบบนี้
กัญชาเนี่ยกรัมละสิบสตางค์ค่ะ
ยางกัญชา กัญชาน้ำกรัมละ ยี่สิบ บาทเป็นต้น
สำหรับการจ่ายค่าตอบแทนผู้แจ้งความนำจับ
ในคดีเดียวกันเมื่อรวมกันแล้ว
ให้จ่ายคดีละไม่เกินสองล้านบาท
และให้ประกาศนี้มีผลย้อนหลังกลับไป
ตั้งแต่วันที่สามกันยายนที่ผ่านมาด้วยล่ะค่ะ